อีกหนึ่งคดีที่ต้องบอกว่าสังคมให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก
ก็คือกรณีน้องหญิงที่ตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิต
คือคดีนี้เนี่ยมันยังดูมีเงื่อนงำอยู่
เพราะว่าด้วยลักษณะการเสียชีวิตด้วยบาดแผลต่าง
มันดูแล้วมันไม่น่าใช่เรื่องของการตกรถเทรลเลอร์
แต่ว่ามันอีกแล้วคุณผู้ชมมันมาหยุดมันมาติด
มันมาขัดอยู่ตรงขั้นตอนของตำรวจอีกแล้ว

เพราะเป็นกระบวนการแรกของกระบวนการยุติธรรม
ในการสืบสวนในการหาข้อมูล
จนตอนนี้มีคำสั่งย้ายสามนายตำรวจ

ตกลงว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำยังไง

ต้องติดตามกับคุณสุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เป็นอีกหนึ่งคดีที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้ตำรวจ
คือเมื่อคิดว่าเป็นคดีเล็ก เป็นคดีลูกชาวบ้านธรรมดา
แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรไว้แบบหละหลวมไม่เต็มที่ มีช่องว่าง
แล้ววันหนึ่ง พอเป็นข่าวขึ้นมา ประชาชนสนใจ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วพอย้อนกลับไปดูอ้าว ที่คิดว่าเป็นคดีเล็กๆแล้วทำอะไรไว้แบบหละหลวม
ไม่ทำในสิ่งที่ควรทำมันก็แว้งกลับมาเป็นปัญหา
ที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้เอาลองดูหัวข่าวสิครับ
วันนี้เป็นข่าวใหญ่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
หลายฉบับไทยรัฐบอกว่า แห่โลงร้องผู้บังคับการกองปราบ
ไขปริศนาน้องหญิงสงสัยกระบวนการแม่เล้าล่อลวงส่งโชเฟอร์หื่น
ในมติชน เด้งรูดสิบตำรวจสามโรงพัก เส้นน้องหญิง
ตามรบพันตำรวจเอกถึงร้อยตำรวจเอก เข้าคุก

นี่จะเห็นว่า เรื่องนี้ จากคดีธรรมดาธรรมดา
แต่เมื่อเป็นข่าวขึ้นมาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วตำรวจก็ต้องเจออย่างนี้
ใครก็ตาม ที่ติดตามข่าวนี้ย่อมจะต้องรู้

เอาสรุปว่าถ้าคนที่ไม่ได้ตามข่าวก็คือ
เป็นคดีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเล่นชื่อหญิง

เสียชีวิตหลังกลับมาจากสถานบันเทิงที่อายุทยา
สภาพศพกระโหลกแตก
ชายที่ขับรถเทรนโลมาส่งนั้นชื่อออฟ
อ้างว่า หญิงกระโดดลกลงจากรถไปเอง
แต่ญาติเขาติดใจว่านี่น่าจะเป็นเรื่องฆาตกรรม
แล้วญาติเขาพยายามจะหาหลักฐานไปให้ตำรวจ
แต่ตำรวจก็ไม่สนใจเท่าที่ควร
ไม่ได้ตั้งข้อหา ไม่ดำเนินคดี
จนเรื่องมาถึงมือ
ประธานชมรมเหยื่ออาชญากรรมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เขาก็ไปตามไปขุดไปคุยเรื่องนี้
เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานี่ไง

ฉะนั้น คดีนี้สะท้อนอะไรครับ
คดีนี้สะท้อนว่าในต่างจังหวัด

ถ้าเป็นเรื่องของชาวบ้าน

ตำรวจไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควร
เพราะคิดว่าวันหนึ่งเรื่องมันก็จะเงียบไปเอง
เรื่องมันก็จะเงียบไปเองในที่สุด
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว
แต่ก่อนนี้ถ้าญาติพี่น้องเขาไม่พอใจ
เขาก็ไปร้องกองปราบไปร้องกองบัญชาการ

ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเข้าถึงลำบาก
มูลนิธิคุณปวีนาอย่างนี้
ตอนหลังก็มีทนายความหลายคน ที่เขาแซวกันว่าเป็นทนายหน้าจอ
คือจะเป็นทนายที่คอยรับเรื่องความไม่เป็นธรรมเหล่านี้

แล้วตอนหลังก็มีชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
อะไรของคุณอัจฉริยะที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
ฉะนั้นตำรวจต้องไม่ประมาทครับ
อย่าเห็นว่าเป็นคดีเล็กเรื่องเล็กเป็นคดีชาวบ้าน
ธรรมดาไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีอิทธิพล
ฉะนั้นจะทำสำนวนกันแบบยังไงก็ได้

พอถึงเวลาขึ้นมาก็เจออย่างนี้
คือถูกย้ายเข้ากรุ
แล้วจะถูกลงโทษอย่างอื่นตามมา

ตั้งแต่ระดับที่ทำสำนวนสารวัตรสอบสวน
รองภูมิกับที่คุมงานสอบสวน
ผู้กำกับที่ดูแลเรื่องนี้ในโรงพักอ่า
แล้วก็ลามไปถึงอีกโรงพักหนึ่งที่อายุทยา
เพราะว่าเป็นโรงพักที่คุมพื้นที่
แล้วปล่อยให้มีสถานบริการเปิดเกินเวลา

ตีสามตีสี่แล้วเนี่ยเพิ่งออกมาจากสถานบริการ
ก็แปลว่าปล่อยให้เปิดตีสามตีสี่

ฉะนั้นนี่คือปัญหาที่สะท้อนให้เห็นว่า
คดีลักษณะอย่างนี้
มันเกิดขึ้นเป็นประจำ
เกิดบ่อยในสังคมไทย
เพียงแต่ว่าถ้าไม่เป็นข่าวขึ้นมา

เอาเป็นว่าถ้าไม่เป็นข่าว

เขาก็อยู่กับความท้อแท้

เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
นี่ไงครับเราถึงบอกว่า

ในชั้นต้นทางชั้นตำรวจนั้นเนี่ย

นี่คือต้นทางของการที่จะต้องปฏิรูปตำรวจ
โดยเฉพาะปฏิรูปกระบวนการสอบสวน
ถ้าระบบสอบสวนของตำรวจยังเป็นอยู่อย่างนี้

ตำรวจมีความจงใจที่จะให้เป็น

หนึ่งพนักงานสอบสวนทุกวันนี้ ขาดแคลน
พนักงานสอบสวนหนึ่งคนบนโรงพักแห่งหนึ่งเนี่ย
ต้องรับผิดชอบคดีต่อไม่รู้ตั้งกี่คดี
เต็มมือเกินความสามารถล้นมือ
ผิดปกติที่จะทำได้
เพราะคดีเกิดมากจำนวนคนมีน้อย
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็เลือกทำคดีที่สำคัญก่อน
คดีที่คิดว่าจะเป็นคดีที่
นายสนใจประชาชนสนใจทำตรงนั้นก่อน
คนเป็นผู้บังคับบัญชาเองก็รู้ว่า
ลูกน้องเนี่ยมีขีดความสามารถจำกัด
ในปริมาณงานกับปริมาณบุคคล

พนักงานสอบสวนนี่ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเครียด
เพราะว่าถ้าทำไม่ทันโดนตำหนิ
แล้วตำรวจที่ผูกคอตายกันเยอะที่สุดก็คือ

ฉะนั้นนี่พยายามมองสองด้านว่า
พนักงานสอบสวนเขาไม่ได้จงใจ
ที่จะทำผิดให้เป็นถูกทำถูกให้เป็นผิด
แต่ว่าโดยสภาพของปริมาณงานที่มันเข้ามามาก

เนี่ยญาติเขาถึงบอกไง
เขาต้องเสียเวลาไปหาพยานหลักฐานมาเอง
ที่เขาบอกกับคุณอัจฉริยะเนี่ย

พ่อโดดตึกศาลเองโดดตึกศาลตาย
เพราะว่าต้องไปเสียเวลาหาพยานเอง

จนมีคำถามว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ

นี่ไม่ใช่ความบกพร่องของตำรวจโดยที่ตั้งใจจะให้บกพร่อง
แต่เราต้องพูดถึงระบบ กระบวนการยุติธรรมว่ามีปัญหาเพราะอะไร
ตอนนี้กำลังรอพรบตำรวจฉบับใหม่อยู่
พรบตำรวจฉบับใหม่
เน้นเรื่องความโปร่งใสความยุติธรรม
ความตรงไปตรงมาของระบบงานสอบสวน
พูดกันถึงว่าจะให้อายการเข้ามาดูสำนวนช่วยกันดูตั้งแต่ต้น
พูดกันถึงเรื่องเพิ่มปริมาณพนักงานสอบสวน
พูดกันถึงเรื่องค่าตอบแทนพนักงานสอบสวนให้เขาอยู่ในตำแหน่งได้
พูดกันถึงเส้นทางความก้าวหน้าของคนที่อยู่ในแท่งสอบสวนนี่แหละ
ว่าสามารถไต่ขึ้นไปได้เป็นผู้กำกับได้เป็นผู้บังคับการได้เป็นผู้บัญชาการได้เป็นรองผบตรได้
ไต่ไปจนถึงเป็นผบตรได้
ฉะนั้นจะเห็นว่านี่คือเรื่องที่เรากำลังรออยู่
แล้วถามว่าตอนนี้ไปถึงไหน
พรบที่กำลังจะออกมาเนี่ย ผ่านการ รับหลักการแล้วครับ
อยู่ในสภานิติบัญญัติ
ถามว่าจะออกมาเป็นบังคับใช้เป็นกฎหมายเมื่อไหร่
เพื่อจะมาแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้

คุณคำนูนสิทธิสมานซึ่งเป็นโฆษกและเป็นกรรมาธิการ ยังบอกว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในชั้น ของสภาแล้วเนี่ย ผ่านวาระหนึ่งไปแล้วเขาจะตั้งกรรมาธิการขึ้นมา แล้วจะพิจารณากันเมื่อไหร่ภายในกี่วันยังไม่
นานแค่ไหนก็ไม่มีใครตอบได้

ก็ไปแงกอยู่ที่สนช.
ป่านนี้ไม่มีคำตอบว่า

ฉะนั้นอุทาหรณ์เรื่องของคดีน้องหญิง
ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่จะชี้ให้เห็นว่า

เมื่อตำรวจมองเห็นว่าเป็นคดีเล็ก

เราก็ต้องวนอยู่กับปัญหาเหล่านี้

เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม

คำตอบก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้

ผมเชื่อว่ายังมีคดีแบบนี้อีกเยอะ
ที่เจ้าทุกข์ญาติพี่น้องเขา

และแต่ว่าเขาไม่ได้ไปร้องเรียน
เมื่อไม่ไปร้องเรียนก็ไม่เป็นข่าว
เมื่อไม่เป็นข่าวก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่

คือก็ต้องรอให้มีคนเอาลงศพมาแห่กัน

ตามภาษาเหมือนชาวบ้านตาศิษศาสตร์นะ
ฟังข่าวน้องหญิงก็รู้ว่ามันไม่ปกตินะฮะ

ตอนนั้นเขาไม่คิดไงว่าจะมาเป็นคดีใหญ่
ตอนนั้นไม่คิดไงว่าจะเป็นข่าวแบบนี้
ก็คิดว่าอาจจะโทษนะอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปเที่ยวไปเที่ยวสถานบันเทิงกลับบ้านตีสามตีสี่

ว่าจะเป็นคนตัวเล็กคนตัวใหญ่หรือว่าคนที่อยู่พื้น
คือเขาอาจจะไม่คิดอย่างนี้แต่ผมเดาเอานะ
คงคิดว่าเออก็ธรรมดาไปเที่ยว
กลับบ้านตีสามตีสี่ก็ต้องเจอแบบนี้อะไรทำนองนี้

แต่ว่ามันทำให้การเอาจริงเอาจังในการทำคดีไม่มี
ครับ ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยเรื่องนี้

ในการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมมันครอบคลุม
แล้วก็เข้าถึงได้จริงถูกต้องนะครับ